เป็นใครก็ช้ำ เมื่อน้องหมวยบ้านรวยมานั่งจับข่าวเมาให้เจวิฟังว่าชีวิตเธอสุดช้ำ
โดนนักร้องดังหลอกสวมเขาตอนแรกก็ไม่เชื่อยอมคบลับมาเป็นสิบปี
เพิ่งมารู้ทีหลังว่าวงจรอุบาทของหวานใจนักร้องก็คือ
เวลามีคอนเสิร์ตตามต่างจังหวัดก็มักจะมีชะนีตัวท็อปเจ้าของถิ่น
จัดทีมจัดกรุ๊ปแต่งตัวเซ็กซี่ไปจองโต๊ะด้านหน้าสุดเต้น
ยั่วขอไลน์ขอเบอร์ทำยังไงก็ได้ให้รู้ว่าคืนนี้หนูฟรีค่ะ
พี่เสือก็เลยของาบแถมตามมือเบสมือกลองมาแจม
โดยใช้โค้ดลับเรามากดบัตรกันเถอะ
แต่ที่ช้ำใจไปกว่านั้นเมื่อตอนนักร้องดังไปทัวร์คอนเสิร์ตที่เมืองนอก
แล้วเดินไปเจาะแจ๊กับน้องสาวของเธอเองซะอย่างนั้น
โชคดีที่มารู้ทีหลังจากไลน์ว่ายังไม่มีอะไรกัน
แต่พอตาสว่างคิดขึ้นมาได้น้องชะนีบ้านรวยก็จัดการแชร์แหละ
ทนอดสูไม่ไหวที่จะใช้ผู้ชายคนเดียวกับน้องสาวตัวเอง
เฮ้ยเรื่องมันเศร้าแต่พูดชื่อไปเนี่ยก็ต้องร้องอ๋อแน่นอน
เพราะทุกวันนี้ฮียังครบซ้อนครบซ้ำไม่เลิกเลยจ้า